ร้องได้

หาน้องราตีนี้
หน้าเวทีแล้วถึงไหนถึงกัน
ใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน
คนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน

ขอให้ฉันลันลา
ก่อนอื่นเลยขอเสียงปรบมือให้กับ
แดนเซอร์รับเชิญแดนเซอร์แพท เย้

แดนเซอร์รับเชิญแดนเซอร์ก้า
ไม่ต้องร้องไห้หรอก

ทุกคนคะขอเสียงปรบมือให้ก้าวหน่อย

น้องก้าวมายืนตรงนี้เท่ไหมคะ

สวัสดีคุณผู้ชมแล้วเดินไปนั่งได้
สวัสดีครับ อ่า

ถ้าผ่านเพลงนี้ได้เนี่ยก็จะดีมาก
เพราะจะไปสู่เพลงเป้าหมายพร้อมกับตัวช่วย
เต็มสามตัวที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ

เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า

และน้องข้าวฟ่างร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงนี้

น้องข้าวฟ่างร้อง
ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ได้นะครับ
ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน

ก่อนเอาเหรอ

ร้องได้แบบนี้ต้องขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ
เอาล่ะชื่นใจนะคุณย่ามีแรงขึ้นมาอีกหน่อย
ใจที่เหี่ยวก็ฟูขึ้นมาได้บ้าง
เพราะว่าตอนนี้ค่ะร้องได้ในเพลงนี้รับราคาสี่หมื่นบาท
จากบทเพลงของคุณหญิงลีศรีจุมพลนะครับชื่อเพลงว่าหญิงล้านลาครับ
เพลงหน้าจะเป็นเพลงเป้าหมายของน้องที่บอกว่าอยากจะได้เงินเอาไปประคับประคองครอบครัวให้ได้ในยอดหกหมื่นบาท
ก็มาถึงเพลงที่สี่ เพลงนี้มูลค่า หกหมื่น บาทอินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ

ถ้าไม่ดีเนี่ยเราก็มีที่พึ่งพิงคือตัวช่วยล่ะค่ะ
ถ้าหยุดตอนนี้ก็คือได้เลยสี่หมื่นบาท
แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงคือน้องร้องไม่ได้ก็ต้องเปิดตัวช่วยอย่างเดียว
คือถ้าเสี่ยงแล้วเปิดมาแล้วมันไม่ได้

ทีนี้หนูต้องปรึกษาใครไหมหรือว่าหนูตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเลย

ครอบครัวค่ะ

ถ้าเสี่ยงก็มีโอกาสไม่ใช่ว่าไม่มีซะเลยแต่ความเสี่ยงก็คือความเสี่ยง
ฟังเพลงโจทย์ไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
น้องข้าวฟ่างครับ สู้หรือหยุดครับ

เป็นความสมารณชันเป็นความเห็นของครอบครัวนะคะว่าให้หยุด
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม ตัวช่วยเปิดได้ตั้งสามแผ่นแล้วก็มีสองตัวที่ช่วยได้จังเลยอะ
แต่ว่าทำไมครอบครัวนี้ถึงตัดสินใจให้หยุด ข้าวฟ่าง

กลัวเปิดแล้วไม่เจอไอ้สองตัวนั้นเลย
ก็ดีมากนะครับเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดกฎิกาแต่อย่างไรนะครับ
แข่งขันจะจบลงต่อเมื่อผู้แข่งขันบอกว่าหยุดนะครับ
แล้วก็ร้องผิดมีสองอย่างนี้เท่านั้น
เพราะฉะนั้นหยุดในเพลงที่สี่ก็รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่สามนะครับ
วันนี้น้องข้าวฟ่างรับไปทั้งสิ้นนะครับสี่หมื่นบาทครับ
ข้าวฟ่าง ปกติล้างจานได้วันละสามสิบห้า สี่สิบ ขายผักได้วันละ รวมกัน สี่ห้า คน
ไม่ถึงร้อยร้อยมั่งแต่ก็ไม่ได้มีทุกวัน
วันนี้เกมจบแล้วข้าวฟ่างได้ไปสี่หมื่น

ภูมิใจไหมภูมิใจในตัวเองไหมว่าเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้เหมือนกัน

ตั้งแต่หนูเกิดค่ะ

วันนี้ถ้าแม่ดูอยู่ข้าวฟ่างอยากบอกอะไรกับแม่บ้างในฐานะพี่คนโต
คิดถึงแม่นะ หนูอยากกอดแม่
ถ้าได้เจอแม่ประโยคแรกที่จะพูดกับแม่จะพูดว่าอะไร

ถึงแม้จะไม่ได้อยู่กับหนูแต่หนูก็จะดูแลน้องให้ดีที่สุด
วันนี้เราต้องขอบคุณนะคะครอบครัวของน้องข้าวฟ่างนะคะ
ขอให้ครอบครัวนี้นะคะประสานมือกันแล้วก็ก้าวไปด้วยกัน

ก็ยังมีหนทางอีกมากมายนะครับที่จะต้องก้าวไปสำหรับครอบครัวนี้นะครับ
นี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งท่านที่ได้เห็นถึงความสำเร็จว่าถ้าตั้งใจทำจริงแล้วมันก็สำเร็จได้
มันอาจจะไม่สำเร็จทั้งหมดแต่ว่านี่เป็นการจุดประกายให้เห็นว่าถ้าทุกคนในครอบครัวร่วมมือกัน
รวมพลังกันก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างไปได้นะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณครอบครัวน้องข้าวฟ่างนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ห้าคนตรงเนี้ย ห่วงใครที่สุด

ทำไมตัวเลขของหนูถึงเป็นเงินหกหมื่นบาทคะ
แค่ไปต่อลมหายใจให้น้องหนูก็พอใจแล้วค่ะ
ช่วยน้องให้ได้นะลูกนะ ลมหายใจน้องอยู่กับน้องคนเดียวนะ
แม่ไม่ต้องร้องแล้ว

ดีใจจ้ะจะต่อลมหายใจให้หลานได้อีกเยอะเลยจ้ะ
เห็นคุณย่าดีใจขนาดนี้รู้สึกยังไงมั่ง
ดีใจตามคุณย่าค่ะ
หนูได้ทำเต็มที่เพื่อครอบครัวของหนูแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้หนูนะคะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคนค่ะ
มีพ่อมีแม่แล้วก็หนูค่ะ

เพราะว่าพ่อก็เคยประสบอุบัติเหตุโดนรถชนค่ะ

ผมก็ไม่อยากเป็นภาระคนในบ้านหรอกครับ
ผมก็ไปขายของนะครับก็หลงลืมนะครับ
บางคนก็ให้เงินบางคนก็ไม่ให้เงินนะครับ
ตอนที่พ่อโดนรถชนใหม่ๆค่ะ

เลยแบบไม่มีเงินใช้อะค่ะต้องกินข้าวกับน้ำปลา
รู้สึก ทำไมเราไม่มีเงินถึงขนาดนั้นเลย